คุณผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
แล้วก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนด้วย
วันนี้วันไหว้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกลนะครับ

บรรยากาศเทศกาลที่มีแต่ความคึกคัก

คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาร่วมอวยพรกันได้

เอาล่ะไปดูบรรยากาศกันก่อนก็แล้วกัน
คุณขวัญคุณผู้ชมครับ ที่ยะลาเนี่ยเขามีการนำรถกู้ชีพกู้ภัย ค่ะ
ที่เอาไว้ช่วยชีวิตคนเจ็บคนป่วย
เอามาไหว้แม่ย่านางในบรรยากาศวันไหว้ตรุษจีนแบบนี้
เสียงประทัดนี่ดังกระหึ่มเลยไปดูพร้อมกันครับ

ว่าจะเอารถกู้ชีพกู้ภัยมาไหว้แม่ย่านาง
ก็คือจากนี้ไปจะได้แบบเปรี้ยงปร่างโด่งดังมั้ง

อาจจะเอาเลิกเอาชัยแก้เคล็ดอะไรต่างก็ว่ากันไป

แล้วก็เสียงวี่วอวี่วอของรถกู้ภัย

ที่เจ้าหน้าที่เขาใช้งานเนี่ยก็เอามาวันนี้
ตามความเชื่อนะครับไหว้แม่ย่านางรถ

นี่คือพันบรรยากาศภายในศาลเจ้า
กอเหนียวยะลาครับศูนย์กู้ภัยแม่กอเหนียว
ก็เลยนำรถกู้ชีพกู้ภัยรถฉุกเฉิน

แล้วก็สแตนบายพร้อมช่วยเหลือประชาชน
เวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินนะครับ
ของไหว้ก็น่าจะเหมือนกับที่บ้านของคุณผู้ชมหลายท่านที่ไห้ตรุษจีนวันนี้
ของขาวของหวานหมูเห็ดเป็ดไก่เครื่องดื่มอะไรต่างๆก็เสร็จสับพร้อมเพรียงกัน
นี่คือที่ยะลาขยับไปอีกหน่อยไปที่ตรังหน่อยก็แล้วกันนะครับ
บรรยากาศในเมืองตรังครับดูบรรยากาศปีนี้ตรุษจีนเนี่ยกลับมาคึกคักอีกแล้ว
หลังจากที่เจอพิษโควิดไปหลายปีใช่ไหมครับ
คนไปแห่ซื้อชุดกี่เผากันเยอะครับ
นอกจากพืชผักผลไม้แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ขนมไหว้เจ้า
นี่ชุดสวยแบบที่คุณขวัญใส่เลยฮะ
คล้ายกับที่ผมใส่ก็มีเหมือนกันนะครับ
คนก็ไปซื้อกันเยอะมากและประทัดก็ขายดีเหมือนกัน

ผมพาเอากระโดดมาไกลหน่อยไปที่อีสานครับ

บรรยากาศการไหว้เจ้าที่กาลสินก็คึกคักกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา
บางบริษัทใจดีแจกอังเปล่าในวันนี้ด้วยนะครับ
โอ้โหพนักงานก็ยิ้มกันแก้มปริเลยนะครับ
และนอกจากนี้รับซองแดงกันเสร็จแล้ว
บางร้านบางบ้านเขามีไอเดียครับ
นอกจากเผากระดาษเงินกระดาษทอง

เห็นเหมือนเป็นพาสปอร์ตกับตัวเครื่องบิน

ปีนี้ลูกหลานเผาพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบิน

ถูกไหมฮะจีนเขาเปิดแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ย

เตรียมเดินทางออกนอกประเทศอีกต่างหาก
ก็เลยจัดให้กับบรรพบุรุษได้มีความสุขกันทั่วหน้า
นี่ครับนี่คือที่การสินนะ
ขยับอีกนิดนึงไปอุดรธานีครับ
บริเวณหน้าบ้านสำลีเงิน

ไม่เห็นภาพแบบนี้มาประมาณ สองสาม ปี

นี่คือบรรยากาศการแจกซองแดง
จากพ่อค้าใจบุญคนอุดรครับ

แต่โควิดระบาดงดไป สาม ปีครับ

เขตเทศบาลนครอุดรธานีของเสียปรีชาชัยรัฐ

วันนี้ก็ใส่เสื้อสีแดงนั่งเก้าอี้แจกซองเลย
คนนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เนี่ยก็ยังคงเข้มงวดในการป้องกันโควิดใส่แมสอยู่นะครับ
ซองทั้งหมดที่เห็นในมือเนี่ยสีแดง

อุ้ยแล้วซองละเท่าไหร่คะนั่น

รวมแล้วเบ็ดเสร็จวันนี้ควักกระเป๋าจ่าย สอง ล้านครับ

ล้านเนี่ยคนเท่าคนแก่เด็กทุกคนก็รับไป

เห็นไหมหนูน้อยชุดแดงมาแล้วแบบนี้
เขาต้องการจะช่วยเหลือคนยากไร้ด้วยครับ

แจกมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วอะ
ไปสามปีปีนี้ก็เลยกลับมาแจกเหมือนเดิมครับ
ตลอดไป และให้โควิดหายไปจากอุดรด้วยครับ เราสองคนขออนุญาตรับพรด้วยได้ไหมฮะ

ร้านโกเหน่งปลาท่องโกที่เชียงใหม่
กำลังปั้นแป้งรีดเป็นรูปมังกร

นี่เห็นตาเห็นตัว

ของโกเหน่งอยู่บริเวณตลาดต้นลำไยครับ

แม้ว่าต้นทุนแป้งจะขึ้นน้ำมันจะแพง
แต่โกเน่งขายราคาเดิม ยี่สิบถึงสามสิบ บาท

บรรยากาศตรุษจีนที่เชียงใหม่ปีนี้
คนไทยเชื้อสายจีนก็ต่างไหว้ตรุษจีนกันคึกคักมาก
รวบรวมมาฝากกันกับภาพที่เราไม่ได้เห็นมาหลายปี

นี่บรรยากาศทั้งหมดนะคะที่คุณคิงรวบรวมให้คุณผู้ชมนะคะ
เขาบอกว่าเวลาอวยพรตรุษจีนมันมีคำอวยพรเยอะแยะมากมายนะ
เอาเป้าตรงตัวใกล้บ้างนะก็ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
หรือบางคนบอกกงศรีฟ้าใช้ก็คืออยากให้ร่ำรวย
แต่ก่อนที่ขวัญจะอ่านข่าวนี้ขออวยพรหนึ่งประโยคหนึ่งคำ
อยากให้ทุกคนปลอดภัยซี่จี้ผิงอัน
อ๋อ ครับ อ้าว เพราะข่าวนี้ ไม่ปลอดภัยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความปลอดภัย